ร้าว ร้าวจริง ๆก้าวไกลร้าวหนักเบิร์ตไม่ได้พูดเอง อืม ค่ะ
จากกรณีเรื่องของเขาเนี่ยเรื่องคุกคามทางเพศเนี่ย
คือเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้แหละ
เรื่องที่เขาแฉแหละทำให้เขาถูกขับออกจากพัก
ส่วนเรื่องคุกคามทางเพศเป็นเรื่องรองมากกว่า
เพราะในความผิดเดียวกันแต่สสปูอัดทำไมทำไมโดนแค่นั้น
อันนี้เขาถามนะ
คือก็เอาเอกสารหลักฐานแล้วก็มีคลิปเสียง
เรื่องการซื้อขายที่ดินแล้วก็ข้อความมาโชว์ต่อสื่อมวลชน
ระบุว่าเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่า
ผู้ช่วยสอสอคนหนึ่งชื่ออักษรย่อสอเสือ
มีส่วนผัวพันกับการเรียกรับผลประโยชน์ครับ
เรียกรับจากใครอะ จากโรงงานกำจัดขยะ

สสแจ้บอกว่าเอาหลักฐานทั้งหมดส่งให้พักตรวจสอบ
ตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อตรวจสอบการทุจริตแต่ถูกเพิกเฉย
เนื่องจากมีกรรมการบริหารพักท่านหนึ่ง
เข้ามาชงเรื่องเองทำเองตรวจสอบเอง
แล้วสรุปเองว่าไม่มีความผิดครับ
ซึ่งสสแจ้เขามั่นใจซะเหลือเกินว่าเรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละนะมันถูกบิด บิดมาจนกระทั่งมาถูกเรื่องคุกคามทางเพศจนถูกขับออกจากพรรคเดี๋ยวลองฟังเขาอีกทีครับ
ผมไม่รู้ว่าผมเหยียบเท้ากรรมการบริหารแรงขนาดไหนแต่ว่าเรื่องนี้มันจำเป็นต้องเคลียร์เพราะมันเป็นเรื่องทุจริตคือผมรู้สึกว่า
ไม่ขอความเป็นธรรมใดๆที่จะอุทธรณ์นะครับแต่อยากจะชี้แจงในสิ่งที่ผมถูกกระทำผมไม่มีโอกาสได้แถลงครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ต่างจากศาลเตี้ยเลย มันไม่ต่างจาก กระบวนการที่เรียกว่าพวกมากลากไปอะ
ส่วนกรณีสสปูอัดนะครับคุณผู้ชมฮะยังไงล่ะทีนี้ พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะแถลงผลการประชุมนะครับ
โค้งอีกแล้ว เอาโค้งอีกแล้วได้นับไหม ได้นับไหม โค้งต่อหน้าวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะถูกน้ำท่วมซอยเทียนทะเลสิบเก้าแยกสองนะซอยชุมชนหลวงพ่อขาวเขตบางขุนเทียนเพื่อขออภัยประชาชนที่เกิดปัญหาน้ำท่วมครับแล้วก็โพสต์บอกว่าผู้รับอืม

เขาไม่ได้พูดชื่อนะว่าเป็นผู้ช่วยสอสอท่านใด
แต่ว่าคุณเบนจาแสงจันทร์ครับ
สสพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล
รวมไปถึงเป็นประธานคณะทำงานชุดพิเศษ
เพื่อแก้ไขปัญหาความรุนแรงทางเพศของพรรคเนี่ย

ยืนยันว่าผู้ช่วยทั้งหมดไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัว

ดังนั้นตัวเธอเองไม่ทราบว่านายวุฒิพงษ์ทองเหลาเนี่ยหรือว่าสสแจ้เนี่ย
กล่าวหาใครเพราะไม่ได้เอ่ยชื่อออกมา
ดังนั้นเดี๋ยวเธอจะไปขอตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดก่อน
เนื่องจากว่าพรรคก้าวไกลแล้วก็เครือข่ายทั้งหมดเนี่ย

อันนี้ก็ถือว่า ฝั่งของ สสเบญจา อื ม อืม
แล้วก็ตัวผู้ช่วยก็ถือว่าโดนกล่าวหาเหมือนกัน

ต้องพยายามทำให้เรื่องในพักเนี่ยสงบให้ได้ก่อน
เพราะว่ามีข่าวอยู่ทุกวันเลยเหมือนกันแล้วคนก็จับตามองนะคะ